จะพาทุกคนไปหาของขลังในป่าครับ
และที่สำคัญชาวบ้านเนี่ยเขาสามารถขายเพื่อสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ
ถ้าพูดถึงอาชีพค้าขายมันก็มีหลากหลายเหลือเกิน
เพราะหลายอย่างก็สามารถนำมาขายได้
อย่างชาวบ้านกลุ่มนี้ก็เข้าป่าไปเก็บของดีจากธรรมชาติมาขาย
ซึ่งเชื่อว่าเป็นของขลังนำโชคจะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูเลยครับ
เข้าป่าตามเจ้าของคลิปนี้ไปหาว่านจักจันทร์คล้ายกันครับ
นี่ไม่ใช่จักจั่นจริงแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นว่านจักจั่น
ซึ่งในช่วงฤดูฝนจะขึ้นอยู่ตามป่ารวมเป็นกระจุก
ส่วนหัวจะฝังอยู่ใต้ดินตามความเชื่อ
หากที่ใดมีว่านนี้อยู่จะมีเสียงจักจั่นร้องเต็มไปหมดทั่วบริเวณ
ซึ่งเจ้าของคลิปนี้เขามีอาชีพเข้าไปหาว่านจักจันทร์
ในป่ามาขายบนโลกออนไลน์
ส่วนการหาว่านชนิดนี้เขาจะสังเกตตามพื้นดิน
เมื่อพบแล้วเขาก็จะขุดออกมาแล้วเก็บไว้
เพื่อนำไปขายอีกทั้งยังขายดีอีกด้วย
สำหรับว่านจักรจันทร์เป็นเครื่องรางของขลังนำโชค
ที่เชื่อว่าช่วยให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ผู้บูชา
โดยให้พุทธคุณด้านโชคลาภและสามารถป้องกันภัยสิ่งอัปมงคลต่าง
ไม่ให้เข้าใกล้ผู้บูชาได้
ถ้ายิ่งนำไปให้พระสงฆ์ทำการปลุกเสกก็จะเพิ่มความคลังมากขึ้น
ยังอยู่ในป่ากันต่อแต่ว่าเป็นป่าอาถรรพ์
ไปดูชาวบ้านคนนี้เข้าป่าอาถรรพ์ไปเก็บเครือเขาหลง
ที่เราเห็นเขาเก็บนี้ไม่ใช่เศษไม้อันไร้ค่านะครับ
คุณผู้ชมของสิ่งนี้เจ้าของคลิปหรือคุณมังกร
บอกว่าหายากมากมันคือเครือเขาหลงเส้นสีดำ
เปรียบเสมือนเป็นเครือเขาหลงตัวผู้ส่วนสีน้ำตาลจะเป็นตัวเมีย
โดยการเข้าไปหาเครือเขาหลงของเขาจะต้องมีการกราบไหว้
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนเพราะต้องเข้าไปเอาตามป่าดิบชื้น
ที่เป็นป่าอาถรรพ์และจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญเท่านั้น
ถึงจะหาเครือเขาหลงเจอได้ง่าย
เมื่อหามาแล้วก็จะนำเครือเขาหลงไปแบ่งขายเพื่อสร้างรายได้
อีกทั้งยังแบ่งมาเก็บไว้เพื่อบูชาอีกด้วย
ซึ่งเครือเขาหลงเป็นของขลังด้านพุทธคุณชนิดหนึ่ง
ซึ่งคนทั่วไปนิยมนำมาบูชาเพื่อเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเอง
อีกทั้งยังช่วยเรียกทรัพย์สินเงินทอง
เหมาะแก่ผู้ที่ทำมาค้าขายเป็นอย่างมาก
ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้
ส่วนเรื่องสรรพคุณของสิ่งของเหล่านี้นั้น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ นี่แหละครับของขลังแต่ละอย่างสุดยอดจริงๆแต่ว่าก่อนจากการขอฝากคำคมธรรมะไว้สักนิดหนึ่งครับอภินางนานาจิตตังนิ้วคนเราไม่เท่ากันฉันใดความคิดคนเราไม่เท่ากันฉันนั้นเพราะฉะนั้นแล้วฉันที่ดีที่สุดคือฉันเพนขอบคุณครับ